คุณผู้ชมคะกรณีน้องน้ำฝนเด็กพิเศษอายุสิบเก้าปี
หายตัวออกไปจากบ้านย่านบึงกลุ่มตั้งแต่ตีสองของเมื่อวานนี้
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมีคนเจอศพผู้เสียชีวิตผู้หญิงคนนึง
ร่างกายเปลือยเปล่าที่สระน้ำในสวนสาธารณะ
ทางครอบครัวก็เดินทางไปดูศพก็ปรากฏว่าจำได้ว่านี่น้องน้ำฝนล่ะ
ทางครอบครัวก็เอกใจว่าทำไมเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้
ร่างกายไม่มีบาดแผลอะไรแต่ว่าไม่ใส่เสื้อผ้า
แต่มีคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าเขาตกปลาอยู่ในสระน้ำ
ที่สวนสาธารณะแล้วก็เห็นน้องน้ำฝนเนี่ยเดินไป
แล้วก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ซักผ้าในสระน้ำ
เพราะว่าวันนั้นฝนตกเหมือนกับซักผ้าที่เปื้อนโครน
แล้วน้องน้ำฝนก็ลงไปในสระน้ำ ลงไปเสร็จปุ๊บ
ขึ้นมาแล้วก็เดินไปที่สะพานไม่เหมือนกับไม่ได้หวาดกลัวอะไร
แต่คนที่เขาเห็นเขาบอกว่าเขาตกใจตอนนั้นประมาณตีสองกว่า

เขานึกว่าเป็นผีเขาตกใจเขาก็เลยไม่ได้แบบ

ตำรวจนครบานเมืองกลุ่มค่ะพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ไปตรวจสอบสวนเสรีไทยค่ะ

ติดกับสำนักงานเขตบึงกลุ่ม

ชื่อนางสาวจุธาวันสุพรรณหรือน้องน้ำฝนนี่แหละ

สภาพศพเปลือยเปล่าไม่มีบาดแผลค่ะ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่นำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะคะ
นายคำปิงชวดชัยภูมิอายุสามสิบเก้าปี
เป็นคนพบศพก็ให้การว่าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

ก็ขี่จักรยานตรวจดูความเรียบร้อย

เห็นเหมือนมีสิ่งผิดปกติอยู่ในสระน้ำ
ใช้ไม้เขียปรากฏว่าก็ตกใจสิคะ
เป็นศพก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นายวัญชัยสุพรรณและนางสาวโรมนียาเสือราช
เป็นพี่ชายและพี่สะพ้ายของน้องน้ำฝนก็เล่าว่า
เวลาอยู่บ้านเนี่ยน้องน้ำฝนชอบปีนป่าย
ถ้าออกไปไหนก็จะมีชาวบ้านช่วยดูแล
ทุกครั้งถ้าหนีออกจากบ้านก็จะมีคนมาแจ้ง

น้องน้ำฝนหายไปก็ช่วยกันออกตามหา
สุดท้ายนี่แหละก็มีคนมาเจอกลายเป็นศพ
แต่ยังสงสัยว่าทำไมสภาพศพของน้องเปลือยเปล่า
ซึ่งก็จริงแล้วน้องน้ำฝนเป็นคนขี้อาย

ลองฟังเสียงญาติของน้องน้ำฝนดูหน่อยนะคะ
เป็นคนไม่พูดไม่สูงสิงกับใคร
แม้กระทั่งคนในบ้านถามเขาก็ยังไม่ค่อยตอบ
นอกจากจะเล่นกับเขาเขาถึงจะเออหัวเราะมั่งอะไรมั่ง
แต่ถ้าอยู่เฉยเขาไม่พูดไม่จางกับใคร

แล้วปกติที่บ้านเราแบบเขาเคยหายออกไปก่อนหน้านี้ไหม
หายแต่ไม่ข้ามวันค่ะ
หายจะเป็นช่วงกลางวันมากกว่า

เขาก็จะไปตามไปตามตัวมาให้ครับ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่ามีคนเห็นเหตุการณ์
ชื่อว่านายมานพหวังปัญญา
ตำรวจนครบานบึงกลุ่มก็ได้นำตัวนายมานพ

ขณะที่น้องน้ำฝนยังมีชีวิตอยู่

นั่งข้างสระแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออก

จากนั้นน้องน้ำฝนก็ลงไปในสระน้ำ

ก็ไม่มีทีท่าหวาดกลัว
ไม่ได้มีทีท่าว่าน้องน้ำฝนหนีใครมานะคะ

เพราะว่าตีสองก็เลยกลัว

ลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเหรอ?

กลับเลยไม่ครับกลับบ้าน เรารู้สึกกลัวหรือว่าอะไรคะตอนนั้นหรือว่าคิดว่า ก็
หลายอย่างครับมันมันตีสองตีสามแล้วพี่ใครมาแก้ผ้าเดินในบึง ก็กลับบ้านดีกว่า
ด้านพันตำรวจเอกสุภชัดเปี่ยมมนัสผู้กำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะก็พบว่าจากคำให้การของพยานตรงกัน
กับช่วงเวลาที่พบศพน้องน้ำฝนก่อนเสียชีวิต
ก็ให้เจ้าหน้าที่ดำน้ำหาเสื้อผ้าก็เจอว่าเป็นเสื้อผ้าของน้องน้ำฝนจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างรอบสวนสาธารณะค่ะ
ก็นำมาประกอบกับผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อตรวจสอบข้อที่จริงต่อไปแต่ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะคะ